คุณผู้ชมครับตีสองกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Breaking News นะฮะ
ข่าวด่วนกับทางไทยรัฐทีวีกับการก่อติดเหตุการณ์โรงงานผลิตเม็ดโฟมระเบิดที่กิ่งแก้วสมุทรปราการ

ค่ะ สวัสดีครับ โครงเราดันดันให้อยู่กับทางปตทครับ
เทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทยกับรถของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทำงานคู่กันก่อนครับ
เดี๋ยวระดมเข้าไปทั้งคู่เดี๋ยวขอขอทางรถเข้ามาก่อนครับ
ตอนนี้กำลังมีการสั่งการสดที่บริเวณหน้าพื้นที่งานเลยนะคะ
เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุเพลิงไหม้ มีไฟเนี่ยประทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ ก็เลยลงพื้นที่มาเพื่อที่จะสั่งงานด้วยตัวเองนะคะ
รถคันนี้ น้ำใช่ไหม เงาะ หัวหน้าและน้ำน้ำน้ำที่หล่อเลี้ยงรถคันนี้พอไหม ถ้า เดี๋ยวคันนี้รถของหน่วยบัญชาการพัฒนาเนี่ยจะดีเลยน้ำให้รถปภนะครับแล้วตอนนี้รถของหน่วยบัญชาการพัฒนาอีกคันหนึ่งเนี่ย

เพราะว่าข้างล่างยังร้อนอยู่เราเอาโฟมไปปิดทับเนี่ยครับ
แต่นี้ตอนนี้เราระดมเอาโฟม
ฉีดเพิ่มเติมบูรการระหว่าง

ผมคิดว่าเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับ

เพราะเราปล่อยให้เราทำงานเหมือนคนตาบอดอะ
แล้วโรงงานไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย
เรื่องนี้ไม่ได้นะต้องต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง

ค่ะกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีความสูญเสีย
แต่ว่าเจ้าของโรงงานเองไม่โผล่มาเลย
นี่คือประเด็นสำคัญที่เราจะต้องมานั่งคุยกัน
จริงแล้วเจ้าของโรงงานต้องมีพิมพ์เขียวมาช่วยกับเจ้าที่แล้วนะครับ
มันจะรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ
เหมือนปล่อยให้พวกเราทำงานแบบตาบอดคำตามเป้าคำหาเป้าอะ

อันตรายของของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ใช่ครับ

ร่วมมือร่วมใจกันอย่างเอาจริงเอาจัง นะครับ

ทุ่มเทอย่างจริงจังนะครับทุกภาคส่วนทุ่มเทกันหมดนะครับ
มันต้องเห็นใจซึ่งกันและกันในเวลานี้ครับ นะครับ แต่ผมเชื่อว่า
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักคงจะดีขึ้นฮะสังเกตควันเริ่มหายแล้วฮะ
แต่แต่แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปว่าหลังจากที่ไฟสงบอีกทีเนี่ยเราจะ
แก้ปัญหายังไงที่จะคุมได้จนถึงถึงถึงรุ่งสางเนี่ยนะครับ ฮะ อืม เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือยังไว้วางใจไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ อืม ยังไว้วางใจไม่ได้ครับยังไว้วางใจไม่ได้ แล้วมีแผนที่จะเข้าไปคุมเพลิงด้านล่างอย่างไรบ้าง ก็ก็เดี๋ยวจะให้ผู้ชำนาญการที่คือผม
ผมยังพูดมากไม่ได้ว่าเราจำเป็นจะต้องคุยจุด
เมื่อเราฉีดน้ำฉีดโฟมเข้าไปแล้วต้องคุยข้างล่าง
ว่ามันยังมีเชื้ออีกไหมลองฉีดเข้าไปเหมือนกองขยะปีไหนครับ
ที่บางพลีนะฮะมันก็คล้ายกันนะเวลานี้
นะครับ ท่านคะจะให้ตามตัวทางผู้จัดการมาในคืนนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับนี่สั่งให้เจ้าที่ตำรวจไปตามตัวมาแล้ว
ไปที่บ้านแล้ว เห็นท่านบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ย
อาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีเสียด้วยซ้ำ คือเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยว
เป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการท่านดำเนินการเองนะครับแต่ว่า
รับผิดชอบต่อสังคมนะครับไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้หายไปทั้งวัน

ชนเผ่าซึ่งวันนี้ลงพื้นที่มาแล้วแล้วก็มากำกับดูแลในส่วนของการ
นำเอารถน้ำแล้วก็รถโฟมเข้ามาดับไฟละลอกที่สาม
หลังจากที่ประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นยังคงทำงานอยู่ในพื้นที่ดีใจไม่ถึงสามสิบนาที
แรงประทุของไฟก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ขณะนี้นะคะ
นะคะก็สั่งการค่ะให้นำเอาตัวของเจ้าของโรงงาน
รวมไปถึงวิศวกรรมโรงงานเนี่ยมาให้เอาพิมพ์เขียวมาให้เชื่อไหมคะ
คุณผู้ชมตั้งแต่เกิดเหตุมาตีสามจนถึงขณะนี้นะคะ
ทีมเขียวของโรงงานนั้นยังมาไม่ถึง
มือของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดับเพลิงในพื้นที่เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ
คุณวิมลวันนะฮะอย่างที่ได้ฟังไป
สรุปให้ฟังอีกครั้งชัดว่าท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ก็ลงไปตำแหน่งของรมชเกษตรนะฮะ
แต่ว่าอาจจะเป็นตัวแทนรัฐบาลหรือเปล่ายังไม่ทราบ ไม่รู้มีการสั่งการมาจากท่านนายกหรือเปล่านะฮะให้ลงไปท่านก็ ประสานงานระหว่างรถดับเพลิงของปภกับยังไม่รู้ค่ะ
กันคือเหมือนให้น้ำเนี่ยให้มันเพียงพอ
เพราะเกรงว่าด้านล่างเนี่ยมันจะร้อนแล้วมันจะปะทุแล้วมันจะระเบิดขึ้นมาได้อีก
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อหล่อเลี้ยงให้มันจนถึงรุ่งสางของวันพรุ่งนี้
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นคือให้ตำรวจไปตามตัวเจ้าของโรงงานมาให้ได้

วันทั้งวันเนี่ยทำไมไม่เอาเขามาชี้จุดในพื้นที่และพิมพ์เขียวมันหายไปไหน
ตั้งแต่ตีสามเก้านาทีจนตอนนี้ตีสองจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วยังไม่มีพิมพ์
ถูกต้องให้เอาตัวมาตำรวจต้องไปเอาตัวมาที่บ้าน
แล้วมาชี้จุดว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเพราะตอนนี้ทุกคนทำงานเหมือนคนตาบอด
ไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นถังอะไรยังไงบ้าง
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องตามให้ได้คือเจ้าของโรงงานคือผู้จัดการอันนี้ฮะ
แล้วก็พิมพ์เขียวรวมทั้งต้องหล่อเลี้ยงไม่ให้เพลิงนั้นประทุขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะครับคุณผู้ชมเราไปดูสถานการณ์ตรงหน้างานกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียตอนนี้สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ได้ใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงได้ข่าวว่าตอนนี้ไฟเนี่ยมันเหลืออยู่จุดเดียวแล้วนะคะ

ครับสวัสดีครับคุณรัชพรครับสวัสดีครับคุณทัศนัยครับ ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าเหมือนควบคุมเพลิงได้บางจุดแล้วหรือเปล่าคะ
ก็อย่างที่รายงานไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือว่าหลังจากที่ มีการ ขนรถ ต่างๆของปภรถของกู้ภัยเนี่ย
ออกไปเพื่อที่ไฟเนี่ยมาทุตอนนี้คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่สแตนบายกลับเข้ามาเนี่ยก็มีการลาก
หัวจ่ายของน้ำแล้วก็โฟมเนี่ยเข้าไปประจำการในพื้นที่แล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการระด
เราพยายามรายงานกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำช่วงประมาณเที่ยงคืนมันจะย้อนกลับไปหมดเลยครับ
ตามจุดต่างที่เป็นจุด ฝาเปิดปิดของวาวที่เป็นก๊าซสารเคมีนะครับ
ต้องเป็นการฉีดเลี้ยงจุดต่างจุดนี้เริ่มใหม่ทั้งหมด
แล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่ในจุดที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้เนี่ย
ไฟมันก็จะมอดลงเหมือนกับในช่วงห้าทุ่มแล้วก็จะมีการควบคุมสถานการณ์ได้
นั่นคือสิ่งที่จะต้องมีการเริ่มเหมือนกับเริ่มนับหนึ่งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่สิ่งที่เรากำลังยืนรายงานเนี่ย
แล้วก็สิ่งที่ภาพที่หน้าจอของทางสถานีของเราเนี่ย
กำลังกำลังที่จะเห็นบรรยากาศหน้างานตอนนี้เนี่ย

บอกเลยนะฮะว่าเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินเสียง
ก็คือว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่ภายในเนี่ย
มันมีเสียงดังขึ้นมาแบบเป็นดังตุ๊บขึ้นมาหนึ่งครั้งเนี่ย
เราเรามั่นใจว่าเป็นเสียงของระเบิดที่เกิดขึ้นด้านใน
แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรแล้วมันก็ไม่ได้มีเปลวไฟประทุขึ้นมา
ซึ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่เราจะได้ยินเสียงแบบนี้
แทบจะชั่วโมงละครั้งหรือว่าชั่วโมงละสองครั้งเนี่ย

แต่ว่าถ้าสิ่งที่มันทำให้น่าเป็นห่วงแล้วก็น่ากังวลก็คือว่า

คุณนัทพงศ์ที่บอกว่าต้องกลับไปเริ่มเหมือนนับหนึ่งใหม่ไปหาวาวใหม่แล้วก็ปิด
อันนี้คือวาวจุดใหม่เหรอคะไม่ใช่จุดเดิมใช่ไหมคะ
มันคือวาจุดเดิมนี่แหละครับคุณรัชพรเพียงแต่ว่า
ทีนี้ด้วยความที่อุณหภูมิใต้พื้นเนี่ย
มีการนำนำสิ่งของไป ในการฉีด
มันไม่สัมพันธ์กับอุณหภูมิที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ

เหมือนกับสิ่งที่คุณรัชพรกับคุณทัศนัยพูดเมื่อกี้คือ
มันไม่มีข้อมูลยืนยันว่าควรจะไปเริ่มจุดไหน
ก็คือว่าถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เปลวไฟเนี่ย
เตรียมที่จะมีการอบพยพสิ่งของอบพยพคนออก
ว่าอาจจะเกิดการประทุขึ้นมาหรือว่า
มันอาจจะเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะส่งสัญญาณออกมาจากด้านในนะครับ
ครับทีนี้ ในภาพเราจะเห็นมีอยู่ถังถังหนึ่งเนาะที่มันอยู่ในภาพที่คุณนัทพงศ์ส่งเข้ามานะฮะ
ไฟตรงเนี้ยมันเข้าไปใกล้ถังนี้หรือว่าเออมันถอยล่นออกไปไกลจากถังนี้หรือเปล่าฮะ
คือตอนแรกเนี่ยไฟกับถังเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันก็จริงครับ
แต่ว่าด้วยของทิศทางลมแล้วก็ด้วยของกลุ่มเปลวไฟเนี่ยมันจะไม่ได้เข้าไปใกล้มากกว่า
ไม่ไม่ไม่สามารถเข้าไปใกล้มากกว่านี้ได้แล้วแล้วก็ รถของเจ้าหน้าที่ปพเนี่ย
ที่เราเห็นว่าจอดอยู่สองคันหน้าถังใหญ่ใหญ่ จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นำน้ำเนี่ย
ไปเลี้ยงเพื่อไม่ให้เปลวไฟเนี่ยมาใกล้กับถังเนี้ยถังเนี้ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่า
เรายังไม่มีใครยืนยันได้ว่าณขณะนี้ก๊าซหลงเหลือ
อยู่มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสัญญาณที่ดีก็คือว่าถ้าทิศทางลมแล้วก็การควบคุมน้ำ
ควบคุมโฟมของเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถทำได้อย่าง ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
เขาก็จะมีการหล่อเลี้ยงอุณหภูมิไม่ให้เปลวไฟเนี่ย
เข้ามาใกล้กับทางถังก๊าซตัวนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะ
ก็จะมีการขนาดข้างของของเจ้าหน้าที่อีกฝากหนึ่งจะเป็นทางฝั่งซ้ายของมุมจอเนี่ย
ก็จะมีการลากหัวจ่ายน้ำแล้วก็โฟมเนี่ยเข้าไปเหมือนกันเพื่อที่จะมีการฉีด

ค่ะ คุณณัฐพงศ์คะ เท่าที่เห็นเนี่ยคือตอนนี้มีหน่วยงานก็คือเป็น
ปภป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
แล้วก็กู้ภัยอาสาสมัครต่างมี
มีกำลังสนับสนุนจากหน่วยงานไหนมาอีกบ้างไหมคะ
ตอนแรกเลยเนี่ยเดิมที
ในงานนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ สักห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย ทางทีมข่าวเองทีมทำผม
เองเนี่ยก็ก็สังเกตมีมีมีอย่างมีหน่วยงานท้องถิ่นในส่วนราชการจังหวัดแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ
มาคอยสังเกตการณ์แล้วมาคอย cover เพราะว่า ต้องบอกแบบนี้ครับเพราะว่า
ถนนเนี่ยถนนกิ่งแก้วถนนหลักเนี่ยมีการปิดเส้นทางไม่ให้ใครสัญจรผ่านไปมา
ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ที่ทหารคอยปิดเส้นทางตรงนั้นอยู่
ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกตรงนี้เนี่ยบางคนเขาอยากเห็น
หรือว่าบางคนเขา ในทรัพย์สินของเขาที่ว่ามีการอพยพออกจากบ้านเนี่ย
บางคนเขากังวลเขาก็จะขับเข้ามากันทำให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
ที่ผมเห็นอยู่ด้านนอกเนี่ยเขาก็จะคอยป้องกันแล้วก็คอยกันคนที่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ว่าได้ครับในเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเข้ามาข้างใน
แล้วตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่ามีรถของเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นหน่วยหน่วยทหาร
เพราะว่าหลังจากที่ท่านธรรมนัฐเมื่อสักครู่นะครับ
ที่มีการบอกว่าจะประสานงานของทางหน่วยเจ้าหน้าที่ทหารพัฒนา
ตอนนี้ถ้าประเมินจากหน้างานถือว่าสถานการณ์พอที่จะวางใจได้บ้างไหมคะ
จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ไม่มีใครตอบได้ครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเหตุการณ์ต้องกลับไปเริ่ม
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ก็ว่าอย่างนี้ก็ได้ เลยต้องมีการประเมินกันหน้างานแบบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ช่วยกันระดมน้ำระด
เดี๋ยวให้คุณนัทพงศ์พักก่อนแล้วถ้าเกิดมีข้อมูลเดี๋ยวเราได้คุยกันต่อ
ในชั่วโมงหน้านะฮะ ขอบคุณครับคุณณัฐพงศ์สวัสดีครับ ค่ะ
สิ่งที่เราต้องจับตาคืนนี้คือจะควบคุมเพลิงไม่ให้มันประทุขึ้นมาได้อีกหรือเปล่า

จะสามารถนำตัวผู้จัดการโรงงานพร้อมกับพิมพ์เขียวมาชี้จุดต่างได้หรือไม่
อันนี้สำคัญมากถ้าไม่มีไฟเขียวทุกคนก็ทำงานเหมือนคนตาบาดกันต่อไป
ถูกต้องเพราะสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกลับไปเริ่มนับหนึ่งช่วงหัวค่ำใหม่คือ
หนึ่งต้องเลี้ยงอุณหภูมิเอาไว้เพื่อควบคุมเพลิงในในวงจำกัด
สองต้องพยายามค้นหาวาวหรือจุดรอยรั่วที่มันทำให้เกิดแรงปะทุขึ้น อืม

ครับเดี๋ยวกลับมาเกาะติดกันต่อในชั่วโมงหน้าตอนตีสามนะฮะ
กับรายการพิเศษของเรานะฮะช่วงนี้พักสักครู่ครับ